ไทยแล้วก็ต่างประเทศส่วนงานต่างประเทศเนี่ยเร็วนี้
โอ้จะโกอินเตอร์ได้หรือเปล่าเพราะว่ายังติดงานที่ไทยเดี๋ยวถามโอ้ก่อนนะคะ
นี่นี่เป็นนุ่มเหนือเหรอ ไม่ใช่เขาไปถ่ายละคร
เริ่มกระฉ่อนในแถบเอเชียมากขึ้นแล้วนะคะล่าสุดเนี่ย
เจ้าตัวเขาบอกว่ามีงานที่แดนมังกรติดต่อเข้ามาบ้างแล้วล่ะแล้วก็ทางเกาหลีด้วย
ทาบทำให้เล่นซีรีส์ประกบคู่กับใครรู้ไหม ใคร
บอกว่างานแน่นมากแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยดีใจมากแล้วก็ยินดีที่จะได้ร่วมงานกับนักร้องสาวเกาหลี
แต่ว่าเพราะตอนนี้กำลังมีผลงานที่เป็นพรีเซนเตอร์แฟชั่นของฟิลิปปินส์ด้วยกันอยู่แล้วด้วยนะคะ
ก็มีคิวไปถ่ายทำตอนช่วงสิงหาคมนี้แหละค่ะ นอกจากนี้นะคะโอ้เองบอกว่าปลื้มใจไม่น้อยเลยที่เริ่มมีแฟนคลับในฟิลิปปินส์แล้วเยอะพอๆกับที่จีนเลย
คงเป็นเพราะว่าไปทำงานบ่อยขึ้นแต่ว่าถึงยังไงก็ตามโอ้บอกไม่ทิ้งสาวกคนรักมาริโอที่ประเทศจีนอย่างแน่นอนนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปเกาหลีนะโดยหลังจากนี้ค่ะก็จะเตรียมไปโปรโมทการท่องเที่ยวของไทยแล้วก็เตรียมจัดแฟนมิทติ้งที่จีนอีกด้วยค่ะ
เขามีติดต่อครับแต่ว่าโอ้ยังไม่ยังไม่ได้ตอบรับไปอะครับแต่ว่า เท่าที่จะได้ร่วมงานกับซานาร่าก็จะมีงานเสื้อผ้างานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เกาหลีส่งบทมาให้เราแบบพิจารณาอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับก็มีมีผู้ใหญ่เขาดูให้อยู่ครับแต่ว่าคิวตอนนี้มันยังไม่ได้มีโอกาสก็คงดีครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มันค่อนข้างแน่นครับ

ส่งมาแล้วเดินหน้า กาซาดาร่านี่เราก็เหนียวแน่นพอสมควร ครับ
ฟิลิปปินส์เหรอฮะใช่ครับก็ผมมีโอกาส

ที่กวางโจครับ เป็นในนาม
ของทททครับ ก็ เราก็จะมีหนัง

เนี่ยให้ให้คนจีนได้ดูอะครับจีนก็หนัก

พี่เพราะว่าถ้าเราถ้าเรารับปากผู้ใหญ่ไว้แล้วเรา